เตือนกันหน่อยเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
ฝนตกในหลายพื้นที่ทะเลในทุกภาคเลย
ทั้งฝั่งทะเลอันดามันฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
ห้ามลงเล่นน้ำตรงนี้แต่ปรากฏว่า
มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นชาวอังกฤษ
เดินทางมาเที่ยวบ้านเรากับนี่คุณ

ฮันนีมูลกันสุดท้ายโดนคลื่นซัดจมน้ำจนเสียชีวิต

ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยคุณ
อายุห้าสิบห้าปีเสียชีวิตเป็นรายที่สองในหาดเดียวกัน
เพราะอะไรเพราะลงไปช่วยนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนนี้
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ระทึกจริงนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือช่วยชีวิตของผู้ชายสองคน
คนแรกเนี่ยนะฮะก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษชื่อมิสเตอร์อาลิโมฮาเมดไมอัน

ซึ่งผู้ชายคนนี้นะฮะเดินทางมาพร้อมกับศรีภรรยา

เดินทางเข้ามาประเทศไทยเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ
พร้อมกับนางซานาอัลมัสลีออนอายุ สามสิบ ปีนะครับ
สัญชาติอังกฤษเหมือนกันมาภูเก็ตเพื่อฮันนีมูน
และเข้าพักที่โรงแรมกะตะธานีที่ตำบลกรณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ส่วนเมื่อวานลงเล่นน้ำในทะเล
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะปักทงแดงเตือนไว้แล้วก็ตามนะครับ
เมื่อนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนนี้ลงเล่นน้ำปรากฏว่า
ชายไทยคนหนึ่งชื่อนายสุรสิทธิ์พงศ์ลาวหพันธ์อายุห้าสิบห้าปี
เขาก็เดินทางมาพักผ่อนพร้อมกับภรรยาและบุตรชายนะ
เข้าพักที่โรงแรมเดียวกันหาดเดียวกันนี่แหละครับ
เข้าพักเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมเมื่อวานนี้เอง
ปรากฏว่าเห็นชาวอังกฤษกำลังถูกคลื่นซัดจะจมน้ำ
ทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยก็คือนายสุรสิทธิ์นะฮะ
ซึ่งลงเล่นน้ำอยู่ใกล้หาดมากกว่าเนี่ย
แต่ปรากฏว่าถูกคลื่นซัดจมหายไปทั้งสองคนคุณ
แต่ทั้งคู่เสียชีวิตในเวลาต่อมาปั๊มหัวใจปั๊มไม่ขึ้นยื้อไม่ไหวคุณ
คือดูแลเต็มที่นะ ปักธงเตือนแล้วนะฮะ แต่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเนี่ยใช่ ใช่ ค่ะ
ลงไปเล่นน้ำก่อน คือไม่ใช่แค่ปักธงเตือนอย่างเดียวนะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเตือนแล้วด้วย รอบนึงนะว่า ครับ อ๋อ
ไม่ให้ลงเล่นน้ำแต่ทีนี้พอลงไปเล่นน้ำมาก็กลายมาเป็นเหตุสลดแบบนี้เลยอะค่ะ ใช่นะครับ
เป็นเหตุสูญเสียนะคุณของสองครอบครัวเลยครอบครัวของนัก ท่องเที่ยวชาวอังกฤษ ใช่ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวของนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับกลายเป็นสองศพตรงหาดแห่งนี้ที่ภูเก็ตนะครับ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานคลื่นลมแรงทั้งภูเก็ตเลยนะคุณนะ
มีรายงานออกมาอีกนะฮะเมื่อวานที่หาดที่มีคนตายคือห้าโมงเย็นใช่ไหม
ห่างกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมงต่อมาสักหกโมงเย็นคุณ
มีนักท่องเที่ยวจมน้ำจมท่าจมทะเลนะฮะที่หาดกะตะบีชจำนวนสองรายอีกนะฮะ
เป็นหญิงหนึ่งรายเป็นชายหนึ่งรายอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
งานนี้โชคดีฮะเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือขึ้นมาได้ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ยังไม่หมดครับมีรายงานออกมาอีกนะว่าที่หาดป่าตองเนี่ย
ที่ถูกคลื่นซัดจมน้ำไว้ได้อย่างปลอดภัยคุณ
สรุปแล้วนะที่ภูเก็ตเมื่อวานนี้มีเหตุคลื่นซัดจมน้ำไปทั้งหมด

เสียชีวิตไปสองกรณีเป็นชาวอังกฤษกับชาวไทย

โดยบริเวณจุดเกิดเหตุนะฮะจริงมีธงแดงปักไว้ทุกจุดนะครับ
เป็นสัญลักษณ์เตือนคลื่นลมแรงห้ามลงเล่นน้ำ
แต่นักท่องเที่ยวบางรายฝ่าฝืนทงแดงลงไปเล่นน้ำนะครับ

คุณผู้ชมฮะเช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ของเราก็เดินทางไปตรวจสอบ
บริเวณชายหาดต่างของจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณนี้ฮะชายหาดกะตะน้อยหาดในหาน

เจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดปักทงแดงตลอดแนวชายหาด
และเดินตรวจเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด
แต่ก็ยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวนำกระดานโต้คลื่นนะคุณ

แล้วก็ยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวฝ่าฝืนทงแดงนี่คุณ
เห็นภาพชัดเลยลงไปเล่นน้ำครับ
เจ้าหน้าที่รีบเป่านกหวีดเลยปี๊ดปี๊ดปี๊ดปี๊ดคุณแล้วมีเด็กด้วยอะ เออรีบขึ้นมาจากน้ำเพื่อความปลอดภัยนะครับโดยเจ้าหน้าที่ lifeguard คนหนึ่งก็คือนายหัสนัยหิรัตน์นะฮะบอกว่าวันนี้ก็ยังมีนักท่อง ใช่ไง
ชาติมาเที่ยวจำนวนมาก ทีนี้ฮะได้มีการจัด
กำลังของเจ้าหน้าที่เสริมเอาไว้เพื่อเดินตรวจตลอดชายหาด
เพื่อเฝ้าระวังนักท่องเที่ยวมองได้ในระยะไกลนะครับ

หากพบว่าเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้รีบเข้าช่วยทันทีคุณ

แม้ว่าทะเลมันจะน้ำสวยอยู่นะ
อาจจะไม่เมฆก็ยังไม่มีมากเนี่ย
แต่ว่าคลื่นใต้น้ำหรือว่าคลื่นที่มันซัดมาแต่ไกลมันแรง

หนึ่งคือถ้าเกิดเห็นทงแดงปักไว้เราอย่าฝ่าฝืน
แล้วถ้าเกิดสองมีเจ้าหน้าที่มาเตือนแล้ว